เกาหลีใต้ก็เข้าไปชิงอันดับที่ห้ากับเวียดนาม
ส่วนนักตบลูกยางสาวไทยนะคะจะแข่งขันชิงอันดับที่สามกับไต้หวันค่ะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดวันนี้นะคะ
เริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดสด สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ
และต่อจากนั้นนะคะเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ก็จะเป็นการถ่ายทอดสดรอบชิงชนะเลิศนะคะ